สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับเหลืออีกเพียงแค่วันเดียวพรุ่งนี้ นะครับได้ ติดตามกันแล้วนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในรอบสิบสองทีมสุดท้ายของโซนเอเชียซึ่งทีมไทยนั้นผ่านเข้าไปสู่รอบนี้ สวัสดีครับ พรุ่งนี้ อ่า
จะลงเล่นเกมแรกในการบุกไปเยือนซาอุดิอาระเบียนะครับในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่ง ครับผมเมื่อวานนี้ก็เดินทางไปถึงประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็ลงซ้อมเป็นวันแรกแล้วด้วย อะไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยครับ ครับ ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์ คุณผู้ชมครับการฝึกซ้อมครั้งแรกของทัพช้างศึกทีมชาติไทยบนดินแดนของซาอุดิอาระเบียเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
แล้วนะครับ โดยการฝึกซ้อมนั้นเน้นไปที่การทบทวนแท็กติกที่ได้เรียนรู้จากการเก็บตัวที่ประเทศกาตาร์ครับ การฝึกซ้อมของทัพช้างศึกไทยที่สนามอาริยาสเตเดียม โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้นำลูกทีม
ที่ซาอุดีอาราเบียค่อนข้างร้อนแห้ง
จะต่างจากกาตาร์ที่มีความชื้นมากกว่า ส่งผลให้นักเตะจะคอแห้งได้ง่าย นักเตะจึงต้องปรับตัว แต่ว่าทุกคนก็ทำได้ในระดับ
ที่น่าพอใจ ขณะที่การฝึกซ้อมอย่างเป็นทางการก่อนการแข่งขันจะเป็นการฝึกซ้อมแบบเบา
ซึ่งเจ้าถิ่นจัดให้ไทยฝึกซ้อมเวลาเดียวกับที่คิกออฟ
คือเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น
จึงเป็นโอกาสให้ไทยได้ทดสอบสภาพสนาม
รวมถึงแสงไฟต่าง

น้องก็เพิ่งมารู้ว่าบางอ้อว่ามันร้อนจริง

มันก็จะมีปัญหาแน่นอนนะครับ
แล้วก็ในส่วนเรื่องของเกมวิธีการเล่น

หมายความว่าวันนี้เราต้องการแต้มจากซาวดีอาราเบีย
เราก็ต้อง บอกตรงว่าเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
เขาผ่านบอลโลกมาสี่ครั้งแล้วนะครับ

นายทวารของทัพช้างศึกก็ได้เปิดเผยว่า
จากการที่ได้มาปรับตัวที่ประเทศกาต้า
ทำให้สามารถปรับตัวกับอากาศที่ซาอุดีอาราเบียได้ง่ายขึ้น
โดยอากาศของที่ซาอุดีอาราเบียนั้นจะร้อนแห้งกว่า
ทำให้เกิดอาการคอแห้งได้ง่าย
แต่ก็ได้หาวิธีการในการปรับแก้ไว้เรียบร้อยแล้ว

เพราะว่า หลังจากที่เราไปเก็บตัวที่กาต้าเนี่ย
มันค่อนข้างที่จะร้อนชื้น
แต่พอมาที่ซาอุเนี่ยมันมันเป็นร้อนแห้งครับผม
แล้วก็ เวลาซ้อมไปเนี่ยมันก็จะมีคอแห้ง
มีแสบจมูกนิดหน่อยครับผมแต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหาครับผม
ก็เหลือเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับ ทัพช้างศึกจะมีคิวลงฝึกซ้อมอีกหนึ่งครั้งนะครับซึ่งจะเป็นการฝึกซ้อมตามระ
ก็เหลือเวลาพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับผม